วันสุดท้ายปลายเดือนแบบนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับพวกตัวลงตัวเลขอะไรอย่างนี้กันหน่อยไหม
จากขนมจะพาคุณผู้ชมไปดูดอกบัว

นี่ เป็นเหมือนกับดอกบัวแฝด เฮ้ยทำไมมันขึ้นมาอย่างนั้น โอ้
แบบนี้เลยค่ะเผื่อใครอยากที่จะไปดูเอาไปกันได้นะคะ
นี่ดอกบัวนี้อยู่ที่หลังวัดป่ารัชดารามสามแยกสรรห้างเสือค่ะ
อยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน
ดอกบัวแฝดแบบนี้อยู่ในก้านเดียวนะ
คือปกติดอกบัวหนึ่งดอกก็หนึ่งก้านถูกไหม

แล้วเขาก็เชื่อไงว่าดอกบัวเป็นไม้มงคล

แต่ว่าบัวแฝดถ้าเกิดพูดถึงในแง่วิทยาศาสตร์
เอาตรงมันก็คือความผิดปกติทางพันธุกรรมแหละ

ยิ่งช่วงนี้พอมาเจอในช่วงวันปลายเดือนกลางเดือนเนี่ย

แล้วคนก็แบบว่าเป็นอะไรได้บ้างอะ
หนึ่งก้านมีสองดอก

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยวัดเขาบอกว่ามาดูได้นะ
เพราะอยู่หลังวัดใช่ไหมดูแต่ตามืออย่าต้อง
จนกว่าบัวนี้มันจะบานจนกว่าบัวนี้จะร่วงโรยไปเอง
ก็เอามาให้ดูปิดท้ายในช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวแบบนี้
จะไปจับไปเป็นเด็ดไม่ได้นะดูได้อย่างเดียว นะครับ ใช่ค่ะ